อัปเดตราคาสินค้าในตลาดวันนี้กันเลยค่ะ

หมูเนื้อแดงสองร้อยบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม

ปลากระพงขาว๑๖๕บาทต่อกิโลกรัม
กุ้งแชร์บ๊วย สามร้อย บาทต่อกิโลกรัม
หึกกล้วยสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็หอยแคลงสองร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
ราคาสินค้าวันนี้ยังคงที่นะคะ